ที่สำคัญในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
แล้วก็ไปดูเป็นตัวอย่างของเกษตรกรยุคใหม่จริงนะครับ
เขาบอกว่าสามารถสร้างรายได้นะครับจากตอนแรกมีอาชีพหลักอยู่
แล้วก็หารายได้เสริมจากการเลี้ยงวัวนี่แหละครับ
แค่เด็กบ้านบ้านแค่เด็กเลี้ยงวัว
แต่เลี้ยงวัวเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขามีอาชีพเสริมด้วย
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือคุณสมานหลวงจันทร์นะครับ
เป็นชาวอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
คุณสมานเขาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีเนี่ยพื้นที่รอบบ้านเป็นลานกว้าง
มีย่าขึ้นปกคลุม เป็นจำนวน มาก ก็เลยคิดจะนำวัวเนื้อ เราจะให้ กินทุกตัวจริง ใช่ไหมฮะ
มูลวัวที่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเป็น
ไม่ใช่อาคาเดมี่ฟันตาเซีย
ไม่ใช่มันเป็นชื่อสายพันธุ์เขาครับคุณนิวนาวครับ
คือไม่ได้เต้นได้แต่มันดึก

นั่นคืองานหลักของไส้เดือนเขา
ก็สามารถขยายเลี้ยงไส้เดือนได้ถึงสี่สิบกระมัง
แล้วก็ใช้มูลวัวเนี่ยนะครับในคอกเลี้ยงนั่นแหละนะครับ
ก็ถือว่ามาประยุกต์ใช้กันซึ่งก็ไม่มีต้นทุนแต่อย่างใด
เพราะว่ามูลวัวก็มีอยู่แล้วเพราะเขานั้นเลี้ยงวัวเอาไว้เองนะครับ

วิธีการในการเลี้ยงไส้เดือนของพี่แกนะครับ
ก็คือการนำมูลวัวไปแช่น้ำเอาไว้

เพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยของไส้เดือน
จากนั้นก็ตักใส่กระมังเลยแหละครับ
เตรียมเอาไว้แล้วก็ปล่อยแม่พันธุ์ไส้เดือนลงไป
เลี้ยงเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ก็จะได้มูลไส้เดือนเป็นเม็ดเล็ก
จากนั้นครับพอได้เป็นปุ๋ยมาแล้วก็นำไปจำหน่ายนะครับ
ใส่ถุงถุงละสิบห้าบาทเป็นรายได้เสริม

ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะ

เพราะฉะนั้นในช่วงที่กำลังรอว่าจะนำวัวไปขายเนี่ย

เอามูลไส้เดือนไปขายรายวันรายเดือน
ก็ว่ากันไปสร้างรายได้เสริมในแต่ละเดือนนะครับ
จากนี้คุณสมานยังใช้พื้นที่ว่างรอบบ้าน

ทำแปลงผักเกษตรอินทรีย์

กะหล่ำดาวต้นหอมผักชีคณะกะเพรานะครับ

ผักทั้งหมดที่ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน

งอกงามอย่างรวดเร็วสมบูรณ์ดีทีเดียวนะครับ

ซึ่งนอกจากจะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้ว
ที่สำคัญผู้บริโภคครับ

รับประทานได้ไร้สารเคมีตกค้างนะครับ

เริ่มต้นจากการมีไอเดียอยากจะเลี้ยงวัว
เพราะว่าที่บ้านนั้นโอ้โหพื้นที่รอบบ้านย่ามันเยอะ
เลี้ยงวัวปุ๊บเอามูลไส้เอามูลมูลวัวสิ
มูลวัวนะครับเอาไปเลี้ยงไส้เดือนต่อ
เสร็จแล้วได้ปุ๋ยของมูลไส้เดือนเอาไปปลูกผักต่ออีกต่างหาก

ใช่แล้วครับโอ้โหเป็นคนที่มีไอเดียดีมากนะ
เพราะว่าบางคนคิดว่าแค่เลี้ยงวัวก็รอเวลาไปเรื่อย
ถึงเวลาก็เอาวัวไปขายแต่ว่าเนี่ย
คือเวลาที่มันเหลือเนี่ยเราจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์

ใช่แล้วมันก็เป็นแบบวิธีธรรมชาติเป็นระบบนิเวศนะ

ได้สามต่อสามเด้งกินเรียบเลยครับ
ถูกต้องแล้วใครสนใจก็ลองทำตามกันดูได้